คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยฮะ
กระบะขนไข่ไม่รู้ขับยังไงนะคุณนะ

จนรถเก๋งคันข้างหน้าเสียหลักตกข้างทาง
มีคลิปจากกล้องหน้ารถให้ดูกันนะครับ
กระดาษอะไรไม่รู้กระจายเต็มไปหมดเลยนะครับ
แต่ที่เห็นคือรถเก๋งตกลงไปข้างทางแล้วนะคุณนะ
นี่เป็นเหตุการณ์ที่กล้องหน้ารถคันนี้นะครับ

ขับตามหลังมาก็เสียวไส้เหมือนกันนะคุณนะ

คันที่ไปชนเขาคือรถกระบะตู้ทึบขนไข่ฮะ
ถูกชนท้ายพังยับเยินนะฮะ
คนขับรถเก่งเป็นผู้หญิงอายุ สี่สิบเก้า ปีคุณผู้ชม
ยังโชคดีนะคุณนะบาดเจ็บเล็กน้อย
เป็นรถกระบะตู้ทึบแล้วก็ขนไข่ไก่
เพื่อเอาไปขายหน้ารถด้านซ้ายพังเสียหายยางแตก
คนขับคือนายเสวกป้อมลอยอายุห้าสิบปีนะครับ
โดยบอกว่าตัวผมขับรถไปส่งไข่ไก่ที่กรุงเทพ
ขากลับพอมาถึงจุดเกิดเหตุจุดเกิดเหตุนี้อยู่
ฝั่งขาเข้าอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกนะครับ
พอผมขับมาถึงจุดนี้นะฮะก็ไปชนท้ายรถเก๋ง
แต่ผมบอกไม่ได้นะว่าชนไปเพราะอะไรชนยังไง
นะคุณผู้ชมฮะเบรกไม่ทันหรือว่าเก๋งหักมาตัดหน้า
คือไม่รู้เพราะอะไรรู้ไหมคุณ
มันเป็นเสี้ยววินาทีอุบัติเหตุมันเกิดเร็วมาก
ผมก็ไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นยังไงนะฮะ
ตำรวจก็ต้องสอบสวนคนขับรถทั้งสองคัน
เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ
คุณผู้ชมฮะมันเป็นเสี้ยววินาทีจริง
คือไม่รู้เลยว่าคันเหลืองคันนี้มาตัดหน้าหรือเปล่า
หรือว่ารถเก๋งขนไข่เฉไปเสียหลักไปหรือเปล่า

ขนาดภาพจากกล้องหน้ารถเนี่ยยังจับภาพไม่ออกเลยนะ